นายกต้องไปเองครับ นายกเศรษฐาทวีสินครับ
พร้อมคณะไปที่สถานที่ที่เกิดเหตุ

ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็เดินตามมาด้วย
เดินตามท่านนายกมาแล้วก็รายงานสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
หลังจากนั้นนายกเศรษฐาก็ไปเยี่ยมและให้กำลังใจผู้บาดเจ็บ
และครอบครัวของผู้บาดเจ็บที่โรงพยาบาลจุฬาครับ
โดยมีรองศาสตราจารย์นายแพทย์ฉันชายสิทธิพันธ์
ผอโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์มารายงานสถานการณ์ด้วยคุณผู้ชม

แล้วนายกก็เข้าเยี่ยมคนเจ็บทั้งสามรายที่โรงพยาบาลตำรวจต่อด้วยครับ
นายกใช้เวลาอยู่ สี่สิบ นาทีในการเยี่ยมผู้บาดเจ็บ
แล้วก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับนักข่าว
ว่าผู้บาดเจ็บสามคนที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลตำรวจเนี่ย

โดยนักท่องเที่ยวชาวจีนที่บาดเจ็บอาการปลอดภัยอันนี้เป็นเรื่องน่ายินดี
ส่วนนักท่องเที่ยวที่มาด้วยกันคนหนึ่งบาดเจ็บอีกคนเสียชีวิตครับ
ขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังทำงานอย่างหนัก
เพื่อค้นหาอีกสองคนที่ตอนแรกยังไม่เจอตัว

แล้วก็ได้พามาเจอผู้บาดเจ็บที่เป็นเพื่อนร่วมทริปเดียวกัน
หลังเกิดเหตุท่านนายกก็แสดงความเสียใจและแสดงความห่วงใย
ไปยังครอบครัวนักท่องเที่ยวชาวจีนที่บาดเจ็บและเสียชีวิต
ผ่านเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทย

เพื่อรายงานสถานการณ์ทั้งหมดครับ
นะครับอาการหนักหนึ่งนะครับ มีคนหนึ่งเป็นชาวเป็นเป็นชาวต่างชาติอาการปลอดภัยนะครับก็เป็นที่น่ายินดี นะครับแต่ว่าก็เข้ามาเที่ยวด้วยกันนะครับสี่คนคนหนึ่งป่วยที่โดนยิงคนหนึ่งเสียชีวิตอีกสองคนยังหาตัวไม่ได้แต่แต่ว่าไม่เป็นอะไร ยกเป็นห่วงเรื่องภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยวไหมคะ ผมผมผมว่าผมว่ามันก็เป็นน่าจะเป็นเหตุเหตุการณ์ซึ่งมันไม่น่าเกิด นะครับ
นี้เราก็จะให้ความระมัดระวังสูงสุดนะครับ
ทางทางศูนย์การค้าที่เป็น สถานที่เกิดเหตุเอง
ก็ได้ทำงานได้ผมได้พูดคุยกับทางท่านผู้บัญชาการตำรวจแล้ว

แล้วก็ทุกอย่างเป็นไปตามโปรโตคอลทั้งหมด
นอกจากนี้แล้วนายกเศรษฐาได้เปิดเผยนะครับว่า
ทางการของมาเลเซียต่อสายมาพูดคุยกับท่าน
สอบถามถึงสถานการณ์เนื่องจากว่า
เมื่อวานมีบุคคลในราชวงศ์ของมาเลเซีย

ท่านก็ได้ยืนยันว่าสถานการณ์คลี่คลายแล้ว

คุณผู้ชมครับสำหรับศพผู้เสียชีวิตนะครับ
นักท่องเที่ยวชาวจีนแล้วก็พนักงานชาวเมียนมานะครับ
ขณะนี้อยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับ
อยู่ในขั้นตอนรอที่จะให้ญาตินั้นมาประสานเพื่อรับกลับไปครับ
พลตำรวจโทโสพลรัฐสิงหจารุแพทย์ใหญ่
โรงพยาบาลตำรวจเปิดเผยบอกว่า
หลังเกิดเหตุนะครับผู้เสียชีวิตทั้งสองศพ
ถูกส่งตัวมารักษาที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับ
คือนางสาวเจ้าจินหนานอายุ สามสิบสี่ ปีคนนี้เป็นนักท่องเที่ยวชาวจีน
แล้วก็โมยินนะครับเป็นชาวเมียนมา
ผู้เสียชีวิตชาวจีนเนี่ยนะครับพบว่าเสียชีวิตตั้งแต่ในที่เกิดเหตุแล้ว
ส่วนชาวเมียนมาเมื่อกี้ที่เราใช้คำว่า
ถูกส่งตัวมารักษาเพราะว่าตอนที่ส่งตัวมานั้นนะครับ
พยายามยื้อชีวิตอยู่นานกว่าหนึ่งชั่วโมงแต่ไม่สำเร็จครับ
ไม่สำเร็จเนื่องจากนะครับเธอมีแผลถูกยิงหลายนัดและเข้าจุดสำคัญทั้งหมดเลย

ก็ประสานให้ญาติของผู้เสียชีวิตทั้งสองศพนะครับ
ติดต่อขอรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนา
ทั้งนี้นะครับตามขั้นตอนจะให้สิทธิกับชาวต่างชาติเต็มที่
นะครับก็คือประสานมาจะมารับนะครับเมื่อไหร่ก็ได้
จนกว่าทางญาติจะมีความพร้อม
แต่เบื้องต้นพี่สาวของชาวเมียนมาพนักงานชาวเมียนมา
ได้ติดต่อมาดูศพและมีความประสงค์จะรับศพนะครับ ผู้เสียชีวิตไปแล้วนะครับ
ส่วนนักท่องเที่ยวหญิงชาวจีนที่มากับครอบครัว
จากการพูดคุยกับครอบครัวยังทำใจไม่ได้ครับเนื่องจากเธอมีลูกเล็ก
สำหรับผู้ที่รับบาดเจ็บและผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้
ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีรับเป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ทั้งหมดครับ
ค่ะ ซึ่งทางแพทย์ใหญ่เนี่ยนะคะก็บอกด้วยบอกว่าคือเราก็จะดูแลศพ
จนกว่าทั้งครอบครัวจะพร้อมรับกลับไปนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ
ทางฝั่งนายจ้างหญิงของชาวเมียนมาเนี่ยเขาไม่ยอมค่ะ
เขาไม่ยอมจริงเพราะว่าลูกน้องต้องมาเสียชีวิต
จากผู้ก่อเหตุวัย สิบสี่ ปีเขาบอกว่าเขาจะเอาผิดกับผู้ก่อเหตุนะคะ
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ช่วงสักประมาณเกือบสี่ทุ่มนะคุณผู้ชม
ในจ้างของนางสาวโมยินชาวเมียนมาที่ถูกยิง
แล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลเนี่ยนะคะ
นายจ้างเดินทางไปที่สนปทุมวันจะเอาผิดกับผู้ก่อเหตุวัย สิบสี่ ปี
เพื่อให้ลูกจ้างที่เสียชีวิตไปเนี่ยครอบครัวของลูกจ้างได้เงินเยียวยา
ช่วงเย็นเนี่ยนางสาวโมยินเนี่ยนะคะเอาเงินไปฝากที่ห้างตามปกติอันนี้ นายจ้างเล่า อืม
แล้วมันก็เป็นช่วงเวลาที่เกิดเหตุพอดี
ตอนนั้นเนี่ยตัวนายจ้างพยายามติดต่อกับลูกจ้างแต่ก็ติดต่อไม่ได้ค่ะ
ใจคอไม่ดีแล้วเพราะว่านายจ้างเองก็ตามข่าวดูข่าวอยู่ไง
เห็นว่ามีเหตุการณ์ยิงกันที่สยามภารกร
หลังจากนั้นเนี่ยมีผู้ชายโทรเข้ามาปลายสายบอกว่าเจ้าของเบอร์ถูกยิง
แล้วก็ไม่ได้บอกอาการเพียงแต่บอกว่าให้รีบให้รีบมาดู
แบบนั้นนี่ก็เลยรีบเดินทางมาจากต่างจังหวัดเลยลองฟังดูหน่อยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาเสียชีวิตเนี่ยผู้ที่ทำให้เขาเสียชีวิตก็ต้องรับผิดชอบ
เพราะว่าเขาต้องจ่ายให้กับทางบ้าน

ถามพี่พี่ตั้งใจอยู่แล้วว่าพี่ให้
แต่ว่าพี่ต้องเอาความกับน้องที่ยิงเอาเงินก้อนให้พ่อแม่เขา
แต่ส่วนตัวพี่พี่มั่นใจว่าพี่ต้องจ่าย
เหมือนเสมือนน้องเขามีชีวิตอยู่เขาเคยจ่ายแม่เขาเดือนละหมื่น
พี่ก็จะจ่ายหนึ่งหมื่นบาทกับแม่เขาไปตลอด
นี่แหละค่ะนายจ้างก็ได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวนะคะ
ตอนนี้นายจ้างบอกว่ายังไม่กล้าบอกแม่ของนางสาวโมยินเลย
เห็นคลิปที่ตำรวจบอกกับคนก่อเหตุว่าปลอดภัยแล้ว
นายจ้างบอกเลยนะนี่คลิปนี้คลิปนี้อยากจะถามว่าใครปลอดภัย
แล้วลูกน้องของฉันล่ะลูกน้องของฉันกับชีวิตที่เสียไป

เดี๋ยวจะมาบอกกับสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่ง
คุณผู้ชมคะอันนี้มันก็เป็นประเด็นที่มีการวิภาควิจารณ์กันในโซเชียลเหมือนกันนะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปดูตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการรับผิดของเด็กและเยาวชน
เอาง่ายพูดถึงเรื่องบทลงโทษค่ะ
อันนี้เป็นประมวลตามประมวลกฎหมายอาญานะคะ
อายุไม่เกินสิบสองปีถ้าทำผิดไม่ต้องรับโทษ
แต่เคสที่ก่อเหตุนี้ผู้ก่อเหตุอายุ สิบสี่ ปี
สิบสี่ อยู่ ระหว่าง สิบสองถึงสิบห้า เป็นยังไงน้ำแข็ง จะอยู่ใน อันที่สอง ถูกต้อง ถ้าทำผิดไม่ต้องรับโทษ
แต่สารมีอำนาจสั่งมาตรการพิเศษเอาอย่างอะไรบ้างล่ะ
ว่ากล่าวตักเตือนคุมประพฤติหรือว่าส่งไปที่สถานฝึกอบรม
อันนี้อยู่ในช่วงนี้เลย แล้วถ้าเกิดว่าอายุ ครับ
ถึงสิบแปด ถ้าเกิดทำผิดศาลอาจจะตัดสินลงโทษหรือไม่ก็ได้

แต่ถ้าลงโทษก็ให้กำหนดมาตรการฟื้นฟู
แล้วก็ถ้าเกิดอายุ สิบแปดถึงยี่สิบ ทำผิดต้องรับโทษ
แต่สารอาจจะลดโทษหนึ่งในสามหรือว่ากึ่งหนึ่ง
อันนี้เอาให้คุณผู้ชมเห็น เรื่องเกี่ยวกับข้อบทกฎหมายต่างๆนะคะ แล้ว มันมีคลิปเหตุการณ์เนี่ยทยอยออกมาเรื่อยๆจริงๆนะพี่เบิร์ดดอม คุณผู้ชม อย่างคลิปนี้ คือเจ้าของคลิปเขาก็บอกว่า ฮะ ครับ ใช่ครับครับ ครับคนมี กัน
ตอนที่หนีตายจากสยามภารกรเนี่ยไปเจอนักท่องเที่ยวชาวจีนสองคนมาขอความช่วยเหลือ
บอกว่าแม่เขาโดนยิงแล้วหาแม่ไม่เจอ
เธอก็ช่วยทุกวิถีทางเลยแล้วบอกว่าแบตมือถือเหลือ หนึ่ง
ยังเอามาคุยน้องมาพูดบอกว่าแม่หนูจะตายไหม
เธอก็ปลอบใจน้องไปบอกว่าแม่แค่เจ็บนะ
เดี๋ยวเจอแม่แล้วนะรอแป๊บนึงแล้วนะรอแป๊บนึงนะ
แต่พอไปถึงตำรวจบอกว่าแม่ของน้องคนนี้เสียชีวิต
ก็คือหมายถึงชาวจีนนักท่องเที่ยวชาวจีน
ที่เสียชีวิตในที่เกิดเหตุนี่แหละค่ะ
คนที่เจอเหตุการณ์นี้เธอบอกเลยบอกสงสารน้องมาก

แล้วทำไมน้องต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้
เป็นเหตุการณ์ที่เศร้ามาก
นี่แหละค่ะอันนี้เป็นในมุมของคนที่เผชิญเหตุนะคะ
ครับ เหตุการณ์